เราไม่ได้ไปเที่ยวนะคะคุณนัทพงศ์ เรามาดูคนที่เขาไปเที่ยวกันดีกว่า ครับ
ภาพสวยเนี่ยส่งมาจากทุกทิศทั่วไทยจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดดอยนะคะ
ปางอุ๋งแน่นอนนะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย
ก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปกันเต็มแล้วนะคะที่ปางอุ๋ง
หยุดติดต่อกันสามวัน
แม่ห้องศรก็เป็นจุดหมายปลายทางที่หลายคนก็อยากจะไปนะคะ
ที่สระนี้ปกติมันจะมีมีหงหรือมีห่าน

ฝากดูด้วยแล้วกันนะคะนี่ค่ะเขาบอกเต็นต์เนี่ยเต็มพื้นที่ปางอุ๋งเลยนะคะ
ที่แม่ห้องศรคนก็ตื่นมาสัมผัสความหนาวเย็นกันนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่สิบ หรือเก้าองศาเซลเซียสค่ะ
แม่กำลังดีเลยนะคะ กำลังได้ใส่เสื้อกันหนาวสวย
นี่แล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาจิบชาที่นี่นะคะที่บ้านรักไทย
เขาบอกจองเต็มไปจนถึงมกราปีหน้าแล้วค่ะโอ้โหมีความสุขนะคะ
ส่วนใครที่ชอบแนว adventure ไปพิษณุโลกค่ะคุณผู้ชม
ยอดเขาหินปูนล่องเรือตาหมื่นนะคะก็จะได้ออกแรงแบบนี้ค่ะ
แก้หนาวกันหน่อยที่อำเภอเนินมะปรางนะคะ
นักท่องเที่ยวก็สนใจกันเยอะนี่นี่นะคะไปปีนเขากันค่ะ
ก่อนขึ้นเขาเราก็จะต้องเดินเท้าผ่านป่าจะมีจุดไต่เชือกแบบนี้
โอ้โหเขาหินปูนสวยมากนะคะนี่แต่ต้องระวังหน่อยนะคะ
เพราะว่าหินแบบนี้แต่ละก้อนมันจะมีความคมแล้วบางช่วงก็ชันด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นอันซีนพิศนุโลกเลยนะคะโอ้โหนี่วิวหลักหลักล้าน
สวยมากโดยเฉพาะยามพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
สวยงามมากจริงนะคะใครกำลังไปเที่ยวอยู่เที่ยวเผื่อ
เขื่อนมูลบนค่ะคุณผู้ชมไปที่อำเภอคอนบุรีนครราชศรีมา
นี่ก็เป็นอีกจุดอันซีนที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะ
จองพื้นที่กลางเต็นท์กันค่ะแล้วก็มีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
จุดประทับใจของที่นี่เขาบอกคือผืนน้ำนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ด้านหลังหรือด้านหน้าก็จะเห็นผืนน้ำของเขื่อนมูลบนอย่างใกล้ชิดเลย
นี่ เนี่ยค่ะแล้วจะเห็นภูเขาจอมทองเขาเรียกกันว่าเป็นฟูจิคอนบุรีนะคะ
เป็นจุดอันซีนเลยสำหรับการชมพระอาทิตย์ตกและชมดาวตอนกลางคืน
เออเหมือนเหมือนฟูจิเลย นี่ค่ะเหมือนภูเขาไฟ ฟูจิเลย อ่าใช่รูปทรงใช้ใช่ใช่เลย
นี่ค่ะไปดูที่เลยกันบ้างแหมถ้าพูดถึงเมืองหนาวไม่พูดถึงเลยคงไม่ได้
เลยนี่หนาวเป็นวันที่สี่แล้วค่ะนะคะทุกพื้นที่อากาศเย็นหมอกหนา
อุณหภูมิเนี่ยแปดองศาค่ะนะคะที่ทางขึ้นอุทยาน
ก็จะมีลานคริสต์มัสสีแดงและสีชมพูแบบนี้นะคะให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
สวยงามค่ะช่วงเวลานี้ทุกท่านก็มีความสุข

เราไม่ได้เที่ยวกันเป็นพักใหญ่แล้วล่ะนะคะ